อีกหนึ่งเรื่องมาดูเรื่องเดือดกันหน่อยนะคะ
สำหรับเรื่องของการโกงแชร์ค่ะคลิปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ย
เป็นคลิปพริตตี้สาวชื่อดังคนนึงเขาบอกว่าเป็นพริตตี้ค่อนข้างดังเหมือนกันนะ
โดนทำร้ายทั้งตบทั้งเตะจนล้มลุกคลุกคลานเลยนะคะแต่คนโพสต์ที่เป็นคนกระทำเนี่ย
เขาบอกไว้เลยว่าก็หนีหนี้อะโกงแชร์ไปสี่แสนสี่แสนนะไม่ใช่สี่ร้อย
ทวงยังไงก็ไม่คืนแถมยังท้าข่มขู่อีกก็ต้องเจอแบบนี้

คือคลานกับพื้นนะคะแล้วเสียงเนี่ยแบบทั้งตบทั้งเตะเสียงดังลั่นเลยนะ

เนี่ยนะคะถูกเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ซึ่งคนที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเป็นคนโพสต์เอาไว้
คิดว่าคนจะคงจะเป็นเจ้าหนี้แหละค่ะเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า
ต้องบอกว่าแคปชั่นเนี่ยดูเดือดมากนะคุณผู้ชมอันไหนอ่านได้จะอ่านอันไหนอ่านไม่ได้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะ
บอกผัวรวยทำไมผัวไม่จ่ายให้ติดหนี้แล้วหนีมันมีความสุขเหรอ
บาทนึงยังไม่คิดจะคืนเหนียวหนี้ทำงานได้เงินวันละหลายพันคืน
กสระอูสักบาทยังไม่มีเขาก็ต้องมานั่งรับผิดชอบแทน
คนอื่นเดือดร้อนหมดแฮชแท็กโกงแชร์คลิปสั้นแต่ได้ใจความ
ทนสุดแล้วหนีหายโดยไม่มีการติดต่อใด
และไม่มีการรุมทำร้ายนะตัวต่อตัวไปบอกคนอื่นว่าพวก
ก็สระอูรุมโถดีนะถ่ายเอาไว้เพราะ ขออภัยคุณผู้ชม
ชอบตอแหลแอปแบ๊วใส่คนอื่น ตอนกลับยังทำหน้าใส่อีก
หน้าโรงพักสี่แสนไม่ใช่สี่ร้อยเงินเอาไปบริจาคเด็กกำพร้าได้ตั้งหลายชีวิตเลย
อี ฟลาเวอร์เดีย แฮชแท็กพริตตี้ดังโกงแชร์สี่แสน
เงินไปไหนหมดขอสักพันยังไม่คืนหน้าด้านแฮชแท็ก
อยากได้เงินไปแจ้งความเอามันพูดแบบนี้ตอนแรกมันสู้นะ
เอารองเท้าจะมาฟาดดูตรงมีรองเท้าข้างเดียว
แค่มันสู้ไม่ได้อะไม่ได้รุมเลยนะ อ๋ออ่านแล้วเหนื่อยแทน
คือเขาคงอัดอั้นมากจริงๆอะคุณผู้ชม ทีนี้พริตตี้สาวเองยอมรับเหมือนกันว่า
ไม่มีเงินจ่ายคืนค่าแชร์สี่แสนบาทจริงๆแต่ยืนยันว่าไม่เคยข่มขู่เจ้าหนี้ตามที่ถูกกล่าวหาเลยนะ
แต่กลายเป็นอีกฝ่ายนั่นแหละที่ข่มขู่จะทำร้ายครอบครัวเธอ
ทีมข่าวก็เลยเนี่ยเห็นไหมมีการมีการส่งรูปปืน
พร้อมกับรังเพลิงที่มีลูกกระสุนบอกคิดเอาเองละกันว่าเงินกับชีวิตอะไรสำคัญกว่า
ทีนี้ทีมข่าวติดต่อโทรศัพท์ไปหาคุณไอลดาคนที่อยู่ในคลิปและเป็นคนโพสต์คลิปค่ะ
ก็เป็นคู่กรณีแหละนะเธอบอกว่าที่มันต้องลงไม้ลงมือกันหนักขนาดนี้เนี่ย
เพราะเธอถูกโกงแชร์ไปสี่แสนพริตตี้คนนี้เปียร์แชร์ไปแล้วไม่ส่ง
ทวงถามเท่าไหร่ก็บอกไม่มีจ่ายแล้วข่มขู่ต่างนานา
สบโอกาสเจอกันก็เลยทะเลาะวิวาดกันตามคลิปอะค่ะ
ซึ่งเรื่องราวครั้งนี้ก็ขึ้นโรงพักสพปากเกร็ดกันไปเรียบร้อย
ต่างฝ่ายต่างแจ้งความกันเอาไว้
มีคนบอกว่าน้องเขาไปยืนงาน เขาได้วันละหลายพันเลยนะคะ ตลอดอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาที่เขาติดหนี้อะค่ะ แต่เขาไม่เคยคิดจะใช้สักบาท ทีนี้ไปปุ๊บก็ไปที่งาน
ไม่ยอมคุยส่วนตัวค่ะเรามาเจอในห้องน้ำแล้วก็เลยถามดีๆน้องเขาพูดไม่ดีใส่แล้วก็ทำ

แล้วทีนี้น้องสาวก็ไปด้วยใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงสองคนไป

เขาก็ไม่ฟังค่ะ หลังจากมีเรื่องแล้วไปที่โรงพักใช่ไหมคะ
แล้วตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันว่าทะเลาะวิวาท
ซึ่งก่อนกลับก็ตะโกนถามว่าเรื่องเงินทำยังไงบอก
ไปฟ้องศาลเอาเองดิพูดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวก็จะเข้าไปตรวจสอบข้อได้จริงทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่ก็ฟังกันทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คลิปนี้ถือว่าแชร์กันหนักมาก

แล้วก็ทำร้ายกันหนักหน่วงอยู่เหมือนกันแหละค่ะ